เอาเรื่องนี้หน่อยคุณผู้ชมไม่รู้หมอปลาตื่นหรือยังนะค่ะ
แต่ว่าบ้านนี้เขาเป็นห่วง
เขาเป็นห่วงว่าเดี๋ยวจะมีอะไรไม่ดีเกิดขึ้นกับ
แต่ข้างหลังนี้เป็นเรื่องของอะไรเนี่ยผียืนจ้องเหรอ
ลั่นบ้านหาคนช่วยเลย ค่ะ

คือลูกสาวเนี่ยเขาทุกข์ใจบอกว่า
แม่เนี่ยป่วยเป็นเลือดเส้นเลือดในสมองตีบครับ

แต่มีอาการแปลกเหมือนโดนผีสิง

คุณแม่บอกว่าอยู่ในบ้านแล้วร้อน
นี่คืออาการของคุณแม่เสงี่ยมครับอาเสเอี่ยมขออภัย
ท่านอายุหกสิบเก้าปีนอนตะแคงขวาแบบนี้
เพราะท่านเป็นอัมพาตครึ่งซีกครับ
ส่งเสียงร้องบอกเปิดประตูเปิดประตู
แล้วก็ตีตีประตูเคาะเคาะประตู

ลูกกับคนในบ้านเนี่ยกลัวว่า
แม่เสเอี่ยมจะโดนผีจองไปอยู่ด้วย

ทีมข่าวลงพื้นที่ไปบ้านของนางเสเอี่ยมครับ
ที่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม
ไปถึงเนี่ยแม่เสเอี่ยมก็ร้องโวยวายอยู่เลย

พูดจาไม่รู้เรื่องคุณผู้ชมบอกแค่ว่าอยากกลับ

ถามลูกสาวของแม่เสี่ยมว่ายังไง
ลูกสาวเนี่ยบอกว่าก่อนอันนี้แม่เธอเนี่ย
อยู่ที่อำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬ

แม่ป่วยครับเส้นเลือดในสมองตีบ
ก็เลยทำให้เป็นอัมพาตครึ่งซี่ข้างขวา

บอกว่าเห็นวิญญาณญาติพี่น้องที่เสียชีวิตบ้าง
มายืนรอบแล้วก็จะเอาไปอยู่ด้วย
ตอนนั้นตัวลูกสาวพาแม่ไปหา
หมอหมอบอกว่าอาการปกตินะไม่ได้มีอะไรนะค่ะ
แต่แม่อาการหนักข้อขึ้นกว่าเดิมคุณผู้ชม
แล้วก็ไม่ค่อยไม่ค่อยมีคนดูแลด้วย
ลูกสาวก็เลยพามาอยู่ที่บ้านที่นครปฐม

ปรากฏว่าคุณผู้ชมพอย้ายมาอยู่ที่บ้านแห่งนี้ที่นครปฐมเนี่ย
แม่ก็คลุ้มคลั่งบ้างกรีดร้องบ้างดิ้นดิ้นดิ้นบ้าง

บางครั้งก็พูดว่าปล่อยกูอย่าขังกูกูร้อนกูร้อน
เคยนะที่บ้านเคยนิมนต์พระมารดน้ำมนต์
พระบอกว่าที่แม่มีอาการแบบนี้เพราะมีวิญญาณตามมาด้วย
อยากให้หมอปลามาช่วยเหลือหน่อย
ส่วนหลานชายของ นางเสเอี่ยมครับ
เล่าให้ฟังว่า ช่วงที่นางเสเอี่ยมป่วยเนี่ย
อยู่บ้านที่จังหวัดบึงกาฬเขาเองนี่แหละก็ขึ้นไปช่วยดูแลนะ
พอไปถึงก็กางเต็นท์ที่ลานหน้าบ้าน

พอตกดึกคุณผู้ชมใช้วิจารณญาณด้วยนะเรื่องนี้ ค่ะ

หลานชายบอกว่าเจอดีเข้าให้แล้ว
เห็นวิญญาณเป็นผู้ชายแก่ใส่ชุดขาว ค่ะ
เอาหน้ามาแนบกับมุ้งของเต็นท์เลยอะ

ยังไม่พอยังเจอวิญญาณหญิงอีกหนึ่งตน อุ้ย

รอบนี้เป็นผู้หญิงนะพี่น้ำแข็งใส่ชุดขาว มาเกาะแล้วก็ลูบขาด้วยฮะ อา ค่
ที่สำคัญลูกพี่ลูกน้องเห็นด้วยเหมือนกันไม่ได้เห็นคนเดียว
หลังจากดูแลย่าได้เดือนหนึ่งก็พามารักษาตัวที่นครปฐมครับ
แล้วก็กลัวสิ่งที่มองไม่เห็นจะมาทำร้ายคุณย่าเอา

บางทีนะบางคืนน่ะพี่เบิร์ต ครับ
คุณเสี่ยมนอนกับคนเป็นย่า แล้วเขารู้สึกว่ามีผู้หญิงมานั่งยองๆจ้องหน้าเขาอะอ่า โอ้โห
เห็นเป็นคนแก่ผู้ชายคนหนึ่งแล้วก็ผู้หญิงคนหนึ่ง
ก็คนที่นอนด้วยกันพี่อีกคนนึงก็เห็นเหมือนกัน

เขามาทำอะไรตอนนั้น
เขามาผู้ชายเหมือนเหมือนมาหยอกเหมือนมาเล่น
แต่ผู้หญิงมาหลอกเขาก็มาจับขาบ้าง

ย่าเคยบอกหนูอยู่ว่ามีคนแก่มาอยู่หน้าบ้าน

หนูลองถามแกแล้วแกก็บอกไม่เคยเห็น
ก็ส่วนมากจะเป็นผีปู่ผีแม่ผีย่าอย่างนี้

หมอปลาเนี่ยพอเห็นข่าวบอกว่าส่วนตัวนี่เป็นห่วงนะเป็นห่วงยายสะเอี่ยมเนี่ย

ถ้าเกิดจากถูกวิญญาณสิงร่างแล้วเข้าไปช่วยเหลือ
จะทำให้ ยายเสี่ยมมีชีวิตได้อีกนานหรือเปล่านี่สิ
อย่างไรก็ตามเดี๋ยววันนี้จะลงพื้นที่ไปช่วยเหลืออย่างแน่นอนครับ